กินล้างบางวันนี้เราอยู่กันที่ย่านบางใหญ่จังหวัด

ทำเลฮิตใกล้กรุงเทพที่เต็มไปด้วยผู้คนและของอร่อย
วันนี้จะไปล้างบางที่ไหนต้องถามแซคแจ็คแล้วล่ะครับ
โอ้ยไปใส่น้อไปน้อไอ้แจ็คนี่เนาะ
ตัวอะไรของพี่เนี่ย 浪流，万里滔滔江水永不休。

กลับบ้านบ้าอะไรนี่ดูดูชุดนี่

ฉันก็เลยแต่งเป็นแบบว่าเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ไง

โอ้ยแจ๊คโอ้ยแจ๊ค โอ้ย
ไม่ใช่พาพี่ไปหาเตี่ยไปหาพ่ออะไรนะ

กินล้างบางมันต้องชุดนี้มันค่อยเข้าขากันหน่อยครับผม
บางไทรตลาดใสที่ว่าเด็ด

กินล้างบาง

โอ้โหบอกได้เลยว่าเขาได้สูตรนะครับ
มาจากรุ่นพ่อเลยนะครับผม ครับ

ทีมงานฟังว่าชื่อร้านอาชีพเตียมาจากคุณพ่อของเจ้าของร้าน
ซึ่งเปิดขายมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
อาหารเมนูต่างนานาที่มีขายภายในร้าน
เป็นสูตรที่ทางร้านคิดค้นขึ้นมา
ซึ่งเป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้า
เมนูในร้านจะเป็นอาหารตามสั่งทั่วไป
อาหารจานเดียวรวมทั้งก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา
แต่ที่เด่นที่ดังที่สุดก็คือ
ขนมผักกาดกับโกยซีหมี่ครับผม
ขอเชิญลูกค้าลองมาชิมดูจะไม่ผิดหวังครับ
เตรียมกินล้างบางเลยครับผมนี่
คือเมนูจากทางร้านนะครับผม
ที่เขาแนะนำเรานะฮะ และใครมาเนี่ยก็ต้องสั่งเลยนะครับครับ
เริ่มที่เมนูแรกกันนะครับ ก็คือขนมผักกาดนะครับ ครับผม
ขนมผักกาดเมนูเด็ดที่เตียได้เล่าว่า
ข้ามน้ำข้ามทะเลไปเรียนการทำแป้ง
ขนมผักกาดไกลถึงฮ่องกงเลยทีเดียว
เตี่ยบอกว่า อร่อยเฉียบ
รับรองมาชิมร้านนี้แค่กัดคำแรก
ก็เหมือนได้นั่งอยู่ในภัตตาคารที่ฮ่องกงแล้วครับผม

ผมยกนิ้วให้เลยมันมีความมันแล้วก็ครับ
ตัวแป้งเขาคลุกกับไชเท้าอะ แล้วมันดูอร่อยมาก ครับ

แล้วก็ผสมแป้ง อร่อยมาก

มาอีกเมนูนึงนะครับโกยซีหมี่นะฮะ
โกยซีหมี่เป็นเมนูเด็ดของร้านที่ใครได้กิน
ก็ต้องติดใจในรสชาติของน้ำราดที่กลมกล่อม
กินพร้อมกับเส้นหมี่เหนียวนุ่ม

สมแล้วที่เป็นอาชีพเตีย

โอ้ยมีความสุข โอ้ยมีความสุข
มีความสุขที่ได้ กินนะครับ อร่อยมากๆครับคือเหมือนราดหน้านะครับโกจิมินะครับ
เหมือนราดหน้าแต่มันมีความแห้งหน่อยแล้วก็มีความแป้งหอมพริกไทย
แล้วก็เห็ดก็อร่อยหน่อไม้ก็อร่อย
ลองชิมบ้างจะสมคำล่ำลือหรือเปล่า ครับ

ทอดกรอบจนเหลืองทอง
คลุกเคล้ากับน้ำซอสกลมกล่อม

ธัญพืชอย่างแปะก๊วยชั้นดี

นี่นะฮะกุ้งใหญ่ๆนะครับ อร่อยมากกินกุ้งเสร็จ ตามด้วยแปะก๊วย ใช่ครับ ครับ อันนี้คือลูกแปะก๊วยใช่ไหมครับ
ความจำดีพอมีแปะก๊วยไปปุ๊บอะมันตัดความมัน คือดีจานนี้จานจานนี้ดี อีกเมนูนึงนะครับหมี่ขาวกระเฉดกุ้ง นี่ ครับ หมี่ขาวกระเฉดกุ้งเมนูที่เตียการันตีว่ามี
ที่กุ้งตัวใหญ่เนื้อเด้งผัดกับเส้นหมี่ขาวจนเข้ากัน
กินมันเพลินปากโดยปราศจากผงชูรส
ตักให้น้องก่อน อ่านี่นะครับ ขอบคุณครับนี่ นึกว่าจะเอาแต่หัวให้น้อง

เวลากินต้องต้องกินพร้อมกันให้หมดนะ ใช่ครับ นี่ฮะ ได้กลิ่นของกระเฉดมาเลยอะ ใช่ครับและเฮียบอกว่านะครับเลือกแต่ยอดกระเฉดอ่อนๆกรอบๆนะครับมาให้เราทานครับผม อืมเส้นนุ่มใช่ไหม

แบบมีการคัดสรรแล้วก็พิธีพิถันนะครับ
ในวัตถุดิบที่เอามาปรุงอาหาร

ก๋วยเตี๋ยวคั่วทะเลผักกาดแก้ว
ประกอบด้วยเส้นใหญ่กุ้งปลาหมึก

จนหวานหอมสีนวลชวนรับประทาน
น่ากินจริงๆครับผม

แล้วก็ผักกาดแก้วจีนนะครับผม
ซึ่งผักกาดแก้วจีนเนี่ยเขาบอกว่ามีความพิเศษคือ
มันจะหอมนะครับ ผมแล้วก็หวาน นะฮะหวานแล้ว

ร้านทั่วไปนะครับเขาจะใช้ผักกาดขาว

อันนี้เป็นแบบเคล็ดลับทางร้าน
เลยลุยเลยนี่นะครับ เออ อืม อืม

แช่น้ำขี้เท่าครับผมเออ
เพื่อให้ปลาหมึกเนี่ยมันนุ่ม มันกรอบ อืม
เป็นไงครับ

ราดหน้ากุ้งที่มีความพิเศษตรงที่เตี๋ย
เลือกใช้บล็อกโคลี่แทนคณะ
เพื่อเพิ่มความหวานของผัก
และน้ำราดที่ทำจากน้ำซุปสูตรพิเศษ
รับรองว่าอร่อยเฉียบ
โอ้โหร้านเขานี่เน้นกุ้งจริงนะ

บรอกโคลี่นุ่มมาก กุ้งหวาน อ่า
และร้านนี้นะครับผมเขาใช้บล็อกโคลี่นะครับผม
แทนคะน้านะครับผม
บางครั้งมันจะขมไงครับคะน้า ครับผมได้ครับ
บรอกโคลีมันเป็นผักหวานไง อ่า

โอ้โห นี่ฮะ

เผือกหิมะ

อุ้ยลอยเหมือนเหมือนหนังจีนเลยครับผม

เผือกหิมะเมนูขนมหวาน
ที่ต้องใช้เทคนิคในการทำสุดพิเศษ
เพราะนอกจากเผือกที่มีรสชาติหวานมันแล้ว
ก็ยังมีเครื่องปรุงสุดแสนอร่อย
เคลือบอยู่หวานนิดเค็มหน่อย
ปิดท้ายมื้อนี้ได้เป็นอย่างดีครับ

ต้องมีการช่วงชิงกันสักนิดนึงครับผม
ได้ได้ได้ไม่มี ปัญหาครับ อ่า

พี่ออกกำปั้น ผมออกกระดาษ บอกได้เลยว่าพี่เป็นคนหลอกง่ายมากเออ

แล้วทำไมเสียตังค์บ่อยจัง
เฮียเขาบอกว่านะครับเคล็ดลับนะครับ

เลือกเผือกแบบที่มีแบบเนื้อในล้วนๆครับผม ไม่เอาแข็งๆ ครับผมอืม ครับ
จากนั้นแล้วก็เอาไปทอด อ่าแล้วก็ชุบด้วย น้ำตาล อ่า น้ำตาล
และที่สำคัญนะครับก็มีเกลือผสมเล็กน้อยนะครับผม ให้มัน มีรสชาติแบบหวานหวานเค็มเค็ม
นี่ หอมหอมน้ำตาลมากเลยครับผม
เกล็ดน้ำตาลอะ
อืมกรอบจริง แต่ข้างในอะมันจะแบบนุ่มๆนะ เห็นไหม เอ
แล้วก็แตกล้วนแต่ข้างนอกมันจะกรอบน้ำตาล ครับ
ครับหวานหวานแล้วก็มี รสชาติเกลือนิดนึง

ร้านอาชีพเตี๋ยอยู่ริมถนนกาญจนาพิเศษเปิดทุกวัน
เวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ถ้าใครอยากมาอร่อยกับอาหารสไตล์จีนฮ่องกง
ต้องมาที่นี่รับรองไม่ผิดหวังกับร้านอาชีพเตีย
ร้านอาชีพเตียอร่อยเชียบ
โอ้โหต้องบอกนะครับว่าร้านเฮียเนี่ยอร่อยทุกเมนูจริงๆ เลยนะครับครับผมครับครับ
ทางรายการของเรานะครับก็มีของมามอบให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับเฮียขอบคุณครับ เรายังไม่อิ่มกันแค่นี้ครับเฮีย

น้องแซคครับ แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ครัวคุณหวานนะครับผมเป็นร้านอาหารที่อร่อยมากๆ แต่ก่อนที่เราจะไปกินนะครับ เรามาเล่นเกมกันก่อนดีกว่า เป็นเกมทายคำถามครับน้องแซค ครับผม มีเกมอีกแล้วเหรอครับ อ๋อมาเลยครับไม่มีปัญหาครับผม คำถามก็คือว่าทำไมนกถึงบินไปที่อบอุ่นในฤ

สดโดยเฉพาะเมนูกุ้งอบภูเขาไฟ
ที่จะมาปลุกไฟหิวในตัวคุณ
ให้ลุกโชน
ร้านเราเปิดมาปีนี้เข้าปีที่สามแล้วครับ

ร้านเราใช้วัตถุดิบสดสะอาดทุกอย่าง
แล้วก็มีวัตถุดิบที่นำเข้าจากประเทศจีนโดยตรง
มีเชฟมืออาชีพที่มีประสบการณ์การทำอาหารมากกว่า สามสิบ ปี
เป็นคนคุมทุกขั้นตอนในการทำอาหาร
ทำให้อาหารออกมามีคุณภาพสดสะอาดและอร่อยครับ
และนี่คือครัวคุณหวานนะครับผม

เป็นเมนูแบบทางร้านที่เขาบอกว่าขึ้นชื่อมากๆ

เมนูขึ้นชื่อครับก็คือกุ้งอบภูเขาบางใหญ่
เฮ้ยขอเชิญเชฟเลยครับมาเลยครับสวัสดีครับค่ะเอาเลยครับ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
เขาไฟจำลองอัน
อนระอุจนน้ำลายสอ
อะคุณเดี๋ยวเรากินกันเลยดีกว่านะครับมานะฮะ ได้ครับผมมาเลยครับ
ด้านล่างเขาจะมีเหมือนน้ำซอสหวานๆ
กุ้งแบบกุ้งมีแต่ตัวโต ๆขาใหญ่ๆกล้ามใหญ่ๆนะครับผม เอ้ยคุณ เอ้ย
มีความสุขมาก เออ มีความสุขทั้งวันเลยพี่แจ็ควันนี้
กุ้งหวานมากครับแล้วก็มีความสดนะครับแล้วก็ตัวน้ำซอสด้านล่างนะครับ
ที่เขาใส่แล้วก็มันมีความแบบพอดีอะมันลงตัวมากๆนะครับ
เดี๋ยวผมขอชิมมันกุ้งนะสักคำเล็กๆนะครับผม อือหือ คือแบบ
มันมากแล้วก็หวานมากครับ เอาเป็นตัวปูเลยดีกว่าครับ ครับ
กุ้งครับ ครับผม เออเป็นตัวกุ้งดีกว่าครับโอ้โห
พี่แจ็ค เป็นไงครับ ครับ อร่อยสิครับ หวานมัน อร่อยอืมอะ
เมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วครับผม ครับผม
ปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วปลาหิมะคัดเกรดอย่างดี
นึ่งด้วยสูตรเฉพาะของทางร้านราดด้วยน้ำซีอิ๊วที่เคี่ยวข้ามคืน
ตุ๋นเครื่องยาจีนนานกว่าเจ็ดชั่วโมงเมนูนี้บอกได้เลยว่า
หอม นุ่ม ละมุนลิ้น อร่อยเฉียบ ชิ้นใหญ่ๆนะครับ
ลื่นแบบ มันลื่นแล้วมันแบบว่า
มันมีความแบบ เนื้อปลาหวานมาก ตัดกับน้ำซีอิ๊วครับ
มันผ่อยไหมครับ มันผ่อยไปว่าจังไหนครับ
มันนุ่มครับมันนุ่มเอ้ยได้สั่งมาอีกแล้วได้สั่งอีกแล้ว
ปลาเนี่ยไม่ต้องเคี้ยวนะคุณ แค่ดูนะฮะ ครับ
ละลายในปากละลาย ในลิ้น เอาเอาเพดานข้างบนอะกดกับลิ้นอะ
ก็ ละเอียดแล้ว คุณลองดู ครับ ก็ละเอียด ครับผม อะลอง บ้างครับ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมนี่คำใหญ่ๆโตๆไปเลย ได้เลยครับ
นี่ งำ
นุ่มมาก แล้วก็ตัวน้ำซอสอะ เห็นไหม อืม

เข้มกลมกล่อมกำลังพอดีครับครับเมนูต่อไปนะครับผมเอาเป็นใกล้ๆผมก่อนแล้วกัน
แฮกึ้นแล้วกัน แฮ คนละแฮครับคุณ แฮกึนอีกยอดเมนูของทางร้าน
ที่มีจุดเด่นอยู่ที่การใช้กุ้งตัวใหญ่บดกับปลาหมึกสดสด
ทอดจนเหลืองอร่ามงามตายั่วใจเป็นที่สุด
บ๊วยลงตัว อื้อหือมีความสุขมากครับ ครับ จิ้มน้ำจิ้มไม่เคยกินมาก่อนนะครับ
ฮะ ลองดูเลยครับคล้ายๆกับหอย อันนี้ครับ ครั้งแรกเลย

ครับผม และอีกเมนูนึงนะครับ ครับผม
หน่อเลยเจี๋ยนกุ้งใหญ่นะครับกรูปจะอะไรครับ
หน่อไม้ ทะเลกับกุ้งใหญ่เลย แล้วก็รู้สึกตัว น้ำซอสก็จะเหมือนพวกอ่า อ้าว
นอเลเจียนกุ้งใหญ่ กุ้งสดตัวใหญ่กับคณะฮ่องกง
นำมาผัดกับหน่อไม้ทะเลอย่างดีผสมน้ำซอสสูตรเข้มข้น
จนได้รสชาติหวานกรอบหอมเครื่องสมุนไพรจีนรับรองอร่อยเฉียบ

ไฮโซมากอันนี้ ดูเป็นผู้ดีเลยอะ

เมนูต่อไปนะครับ ผัดหมี่ฮ่องกง

มีฮ่องกงเส้นหมี่อย่างดีจากเมืองจีน
ใช้ไฟผัดกับกุ้งปลาหมึก
จนได้ความหอมกลมกล่อมและความเหนียวนุ่มของเส้น
ที่เชฟรับประกันว่าไม่ขาดออกจากกันแน่นอน

ตัดกับไข่แล้วก็ตัวทะเลที่เขาผัดมา
เข้าเครื่องมากดีมากครับผม

นี่ เป็ดย่าง ฮ่องกงฮ่องกงครับผม
มาที่เมนูสุดท้ายเป็ดย่างฮ่องกง
เป็ดเนื้อนุ่มที่เชฟลงมือย่างเอง
พร้อมน้ำซอสสูตรพิเศษที่ซึมลึกเข้าเนื้อ
เป็ดย่างจานนี้จึงมีความนุ่มหอมอร่อย

ฮึ อื มเป็นไงครับ

เป็นอะไรที่ นุ่มแล้วก็ละลายในลิ้นอะละลายในปาก

ครับส่วนน้ำเป็ดนะครับผมก็จะมีแบบ หวานหวาน ครับ

เค็มครับผมคือกลมกล่อมลงตัวมากครับ

เอาละครับ เราก็กินล้างบางกันไปหมดแล้วนะฮะ
คุณแซคเป็นไงหายสมองตื้อหรือยัง ครับผม

ผมได้รับทั้งความอร่อย แล้วก็สารอาหารที่มีประโยชน์ต่อสมองนะครับ อืม
ตอนนี้สมองผมแล่นปี๊ดแล้วครับผม ครับผม ดีแล้วจะได้ทายถูกมั่ง
เอาเป็นว่านะครับร้านครัวคุณหวานนี่ อร่อยเฉียบ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพี่เจ้าของร้านมากๆนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับเรามีของมามองให้ด้วยครับของที่ลึกด้วยครับผม
นี่ของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
หากคุณผู้ชมอยากตามมากินล้างบาง ร้านครัวคุณหวานตั้งอยู่ที่หมู่บ้านบางใหญ่ซิตี้ ซอย สิบเก้า
เปิดบริการ สิบโมงถึงสี่ทุ่ม หยุดทุกวันจันทร์ที่ สอง และ สี่ ของเดือน
ช่วงหน้าเราจะไปล้างบางกันที่ไหนรอชมกันครับห้ามพลาดเด็ดขาด

จากคำใบ้คุณผู้ชมคิดว่าเป็นร้านอะไรกันครับ
แม้จะมีความลังเลเดินวนกันอยู่สักพัก
แซคแจ็คก็มาเจอร้านนี้
ข้าวมันไก่สิงคโปร์
จากคำใบ้เมืองจีนก็ไม่ใช่

หมายถึงประเทศสิงคโปร์นั่นเอง

ความพิเศษของข้าวมันไก่ของพี่มันแตกต่างจากที่อื่นยังไงครับ

อ่าแล้วก็เป็นไก่ตอนที่เป็นไก่ตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไก่ตอนแบบดั้งเดิมก็เป็น
จะเป็นไก่ที่ไม่เหมือนที่อื่น ครับผมใช่ เออไม่เหมือนที่อื่นยังไง
คือตัวไก่เนี่ยเนื้อมันจะนุ่มมาก ครับ

ปีเดียวถ้า พื้นที่ location นี้นะครับ เออ
แต่ว่าขายในบางใหญ่มาเนี่ยสิบกว่าปีแล้ว

ก็มีทั้งไก่ต้มและไก่ทอดด้วย ใช่

ว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบกินข้าวมันไก่มากๆ
และความพิเศษของข้าวมันไก่นี้นะคะก็คือ

ใช่ครับผมและที่ สำคัญนะครับการทำนะครับใช้เตาถ่านครับผมเอ่ อ นี่ นีต้องแล้วครับ เดี๋ยวจะเริ่มคำ
แรกกันเลยนะฮะ นี่นะครับน้ำจิ้มของเขานะครับ เอาเลยครับผมอร่อยมากน้อง อร่อยน่าจะอร่อยครับผมเพราะว่ากลิ่นน้ำซุปตัวเนี้ยหอม
ยั่วยวนจมูกมาก ครับ อ่า อันนี้มันมีความฉ่ำ ฉ่ำของตัวตัวตัวน้ำไก่ นะฮะ
แล้วก็ข้าวเนี่ยหอมมาก ๆหอมนุ่มมากๆ หอมแล้วก็นุ่ม
ไก่ไม่มีการแข็งเลย นี่นะฮะ เราต้องลองดูแล้วนะครับ เออน้ำจิ้มนะครับ
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านนะครับผมยั่วๆไป ครับ
พอเคี้ยวเข้าไปแบบ มันที่ตัวหนังอะมันเยิ้มออกมาด้วยครับ อืม ครับ
ข้าวก็หอม นุ่ม อร่อยมากๆนะฮะนี่ข้าวมันไก่
ถ้าใครมาตลาดบางใหญ่ก็ต้องมาลองได้เลยนะครับ

แซ่บนัวกระดอกกระเดี้ยใครที่เพลียต้องมาโดน
ปูดองต้องรีบตะโกนเดี๋ยวของหมดจะอดกิน เอ้ย

ไปล้างบางกันเลยครับไป
โอ้โห ในคำใบ้
มีคำว่าปูดองกับแซ่บนัวกระดอกกระเดี้ย
แม่แบบนี้มีไม่กี่ร้านในตลาดบางใหญ่ครับ
แต่จะเป็นปูดองร้านไหนนั้น
ตามสองพี่น้องกันไปเลยครับ

อย่างยิงเยาว์ป่าวยิงชุบ
เหมือนสมัยเด็กๆอะก็เกลี่ยไข่ลงมานิดนึงนะครับ
มาแล้วมาแล้วจ้านี่เอาเลยนะครับ

น้ำปลาที่เขาใช้หมักครับคือมันหวาน

แล้วก็มันหอมอะ

แล้วก็ไข่ปูนะครับ

น่าเสียดายคนที่ไม่ได้รับประทานนะครับ
นั่งดูเรากินไป

ไม่ได้ต้องกินอีกนะครับเป็นเมนู ยำทะเลเดือด นะครับ มีกั้งแซลมอนกุ้งแชบ๊วยแล้วก็ปูนะครับผมอะมาต้องเป่ายิงฉุบครับ อือหื อ ต้องเป่าอีก
ครับ เอ้ย เป่าครับป่ายังยิงยาว เป่ายิงชุบ

บอกได้เลยว่า สวรรค์เข้าข้าง

ผมเอาอันนี้ดีกว่า ผมเอากั้งดีกว่า
ไม่ใช้แล้ว ใช้มือเลยดีกว่า
ลอกออกง่ายมากครับเปลือกกั้งครับ

น้ำจิ้ม

มันนัว มันพอดีอะ

เนี่ย ก็สดๆใหม่ๆ อ่า
เมนูถัดไปผมบอกเลยว่าผมต้องได้กินแน่นอน

มา เอา
ย
อะไรจะขนาดนั้น สาม

ใหม่ๆครับผม นี่

จิ้มซีฟู้ดทีเด็ดของร้านนะครับผมว้า

แต่ร้านต่อไปนะครับผมต้องได้กินแน่นอน
งั้นเรามาเล่นเกมกันเลยดีกว่าว่าจะได้เมนูชาติไหน
อ่านะครับคำใบ้ของเราก็คือ
เผ็ดร้อนคือจุดเด่นแถมใส่เส้นมาเป็นชาม เฮ้ย
คนอื่นแค่ปิ้งย่างแต่ร้านนี้มาเป็นเตี๋ยว
รสเด็ดสดนิดเดียวเผลอแป๊บเดียวลิ้นมีชา

ร้านต่อไปอาจจะเป็นผมคนกินก็ได้
เป็นผมแล้วงั้นไป ล้าง บางกัน เลยอ้าว ไป เลย
มีทั้งคำว่าเผ็ดร้อนปิ้งย่างก๋วยเตี๋ยวและลิ้นชา
จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากพริกมาล่า
ร้านอะไรกันนะที่มีทั้งหมาล่าปิ้งย่างและก๋วยเตี๋ยว
ไปดูกันดีกว่าครับผม
ลิ้นชานะครับคำใบ้ของเรานะฮะ
ก็คือนี่เลยครับหมาล่านั่นเองครับ อ่า
แล้วร้านนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวหมาล่านะครับ ครับ
เมนูของเขานะครับ คนมาต้องสั่งเลย

ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมาล่านะครับผม ครับ
ยำหมี่เหลืองยูนานนะฮะ

อันนี้เนี่ยเป็นอาหารประจำชาติของจีนยูนานนะฮะ

เอางี้เรามาเริ่มชิมกันก่อนเลยดีไหม
โอ้โหเอาเลยครับผมเต็มที่ครับ
โอเคของผมนี่ใกล้ๆผมเลยนะฮะก็จะ
เป็นยำหมี่เหลืองยูนานนะฮะ
เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ได้ทานนะครับ
นี่ก็จะ มี เอาเริ่มจาก พี่แจ็คก่อนนะครับ

ครับผมนะครับผมเดี๋ยวจะกินให้เลยนะ

เส้นทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมง
ก็ไม่อืดนะครับ อืม ครับ นี่นะครับ
เฮ้ย อร่อยอะ เป็นแบบไหนครับเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โห ตัวซอสของเขาครับ มันดูแบบเหมือน อะ ครับ
คือมันเป็นอาหารจีนอะมันมีความแบบคลุกกับเส้นแล้วอะ
มันดีมากๆนะครับ อะ ครับ เดี๋ยวมาลองที่อันนี้ดีกว่า
ได้ครับ หมา ล่า ก๋วยเตี๋ยว หมา ล่านะครับผมอันนี้ขนาดยังไม่ได้
กินเลยนะครับแบบกลิ่นมาล่านี่โชยเข้าจมูกเลยครับ
ครับ โอ้โห เดี๋ยวมาลองชิมกันครับ
อืม เป็นไงฮะคุณแซค เส้นแบบ หนึบๆดีอะ ครับ ฮะ
ผมหนึบแล้วก็นุ่ม แล้วก็ อร่อยในน้ำซุปเข้มข้นมากๆ
นี่ ได้เลยครับอืมและนี่เมนูต่อไปนะครั พี่แจ็คลองชิมดูครับ
ปิ้งย่างหมาล่านะครับก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆเนี่ย
ความพิเศษคือต้องอร่อยตรงที่ว่าซอสของหม่าล่าทานะครับ
แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกชิ้นไม่ว่าเป็นลูกชิ้นปลานะครับ อ่า
แล้วก็มี ไก่นะครับแล้วก็ปู อัดมีหมูก็ว่าไป มีหมู
เราอยากสั่งอะไรก็แล้วแต่เราแต่ความพิเศษเขาคือ
เอาน้ำจิ้มหม่าล่าทา นี่เดี๋ยวผมจะกินในลูกชิ้นปลานะ ใช่ครับ
โอ้โห จี๊ดขึ้นตา และสำหรับใครนะครับ
ที่ไม่ชอบทานเผ็ดนะครับ ก็สั่งได้บอกได้นะครับผมฮะ ครับ
อ่าเผ็ดไหมครับ น้ำมีไหม มีมีครับเดี๋ยวงั้น
คุณรักผมไหมเอางี้ ผมรักพี่ที่สุดเลยครับผม
ซื้อน้ำให้ผมหน่อยไป นะ ผมรอนี่นะ ได้ครับ
กินรอผมอยู่นี่แป๊บเดียวเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมไปซื้อน้ำให้
แป๊บเดียวนะครับ อ่ามาเลยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มีขนมเอลเซ่มาฝากนะครับ
ผมให้ลองชิมนะครับนี่ อ่า ขอบคุณจ้า
นี่ครับนี่ทานข้าวมันไก่เสร็จแล้วของคาวเสร็จแล้วก็
ตามด้วยของหวานนะครับอ่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ผมมาฝากนะครับผมอ่าลองชิมดูนะครับ
อร่อยมากครับเอลเซ่ครับผมอย่าลืมทานเอลเซ่นะครับผม
อร่อยนะครับ ถูกใจถูกใจนะครับ ใครๆก็อยากชิมนะครับผม
สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาตนั่งด้วยคนนะครับ
มีที่ว่างสำหรับผมหรือเปล่าครับ ขอบคุณนะครับผม นี่ครับ
มีขนมมาฝากครับขนมเอลเซ่ครับผมอ่ารับไปเลยครับ
นี่ครับทานผัดไทยเสร็จแล้วก็ ทานเอลเซ่นะครับ
นั่งช่างถูกโต๊ะช่างเหมาะเจาะจริงๆให้ผมแกะให้ไหมครับ
เฮ้ยโถ โอเคครับ นี่อะชิมเลยนะครับชิมชิมครับ
ถูกใจถูกใจใครๆก็อยากชิม ขอโทษนะครับว่าแต่ว่า

รู้จักร้านน้ำแบบน้ำหวานๆไหมครับ

เดี๋ยวผมต้องรีบไปหาพี่ชายผมก่อนครับ

มาแล้วครับ น้ำเย็นๆหวานๆครับ นี่ ดีมากครับ โอ้โห
เฉาก๊วยนมสด เฮ้ยที่คุณใช้ได้นะเนี่ย ใช่ครับ
นอกจากร้านทั้งสามร้าน
ที่คู่หูแซคแจ็คพาไปกินแล้ว
ตลาดบางใหญ่สมายยังมีของอร่อยอีกมากมายหลายอย่าง
ตลาดบางใหญ่สมายตั้งอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลเวสเกต
เชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้าตลาดบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ตลาดบางใหญ่สมายของกินที่นี่ อร่อย เฉียบ อร่อยเฉียบ
เอาละครับพี่แจ๊คครับ เราจะไปล้างบางกันที่ไหนต่อครับ ครับน้องแซค
โอ้โหน้องแซคครับต้องพอก่อนนะฮะวันนี้นะครับ
เพราะว่าวันนี้นะครับเรากินล้างบางกันแถวย่านบางใหญ่เนี่ย
เกือบทุกเมนูเลยแต่ถ้าอยากกินต่อต้องสัปดาห์หน้าครับน้องแซคครับ
ผมบางไซตลาดใสที่ว่าเด็ด
เมนูไหนที่ว่าแซ่บเราจะตะลุยกินให้ถึงที่ใน
กินล้างบาง
พบกับพวกเราสองคนนะครับทุกวันเสาร์นะครับ
เวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ ทางไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง ไปแล้วครับ ไปแล้วครับผม
สวัสดีครั บเฮ้ ครบั เฮ้ ไปไปไป กินต่อไปกินต่อไปแล้วครับไป
สรุปการกินล้างบางย่านบางใหญ่วันนี้
แซคแจ็คกินรวมกันไปทั้งสิ้น ห้า ร้าน ยี่สิบ เมนู
โอ้โห กินกันขนาดนี้ไม่รู้ว่ามีสามกระเพาะกันหรือเปล่า
แต่ที่แน่ครั้งหน้า

ล้างบางกันที่ตลาดอิงน้ำสามโคก
จังหวัดปฐุมธานีครับ
ห้ามพลาดเด็ดขาด
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อำเภอสามโคกนะครับ

เอาใจคนรักซีฟู้ดหน่อยดีกว่าอ่
แต่ละเมนูบอกได้ว่าสดๆ ใหม่ๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ ครับ

บ่แม่นมาว่าแล้วก็บ่ได้ใจนะ
พี่แจ็ค นั่งห้อง ว้า ไปบอลบอล